เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการคัดแยกปรายศนียบัตรไทยผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด
ซึ่งในวันนี้ก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะคุณ
เพราะว่าได้กำลังใจจากนักแสดงหนุ่มสองคนสุดใสเลย
ใสวัยรุ่นปิ๊งเลยนะคะสำหรับทอยปฐมพงศ์และปังปอนอัครวุฒิค่ะ
เดินทางมาชมการคัดแยกปรายศนียบัตรไทยผลฟุตบอลโลก
และร่วมให้กำลังใจน้องที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พร้อมกันนี้ทั้งคู่ยังได้ฝากแสดงความยินดีล่วงหน้ากับผู้โชคดีที่จะเป็นเศรษฐีคนใหม่อีกด้วยนะคะ
สองสาม
ยินดีล่วงหน้าแล้วนะครับกับคนที่ได้รางวัลนะครับเห็นบอกว่าแบบเป็นเงินจำนวนมากพอสมควรนะครับ
ก็รวยแล้วอย่าลืมผมแล้วกันนะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้รางวัลฮะก็เงินได้ไปง่ายก็ใช้เงินอย่างระวังนะครับผม
ที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้พอดีเลยโดยเจ้าตัว
ว่าเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาครอบครัวเขายกเค้กมาเตอร์ไพรส์ไปแล้ว
รู้สึกแฮปปี้สุดเลย

จะแบบไม่ค่อยได้แบบว่าคุยหวานแล้วครับผม.
ก็ถือเป็นของขวัญคือพ่อผมอาจจะพูดน้อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชมไม่ค่อย feedback อะไรเท่าไหร่
แต่แบบเขาก็แบบเหมือนแบบเขินอะ

ก็จริงมีแฟนได้แล้วตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
แต่ว่าไม่มีครับผม อืม

สิบสาม เองอย่าเพิ่งมีแฟนเลยนะอยู่ให้พี่หัวใจกระชุ่มกระชวยก่อน